วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วย
วันนี้ประชาชนและจิตอาสานะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมพัฒนาชุมชนเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศาสิบสองสิงหาคม
สมเด็จพระนางเจ้าสุริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่คือที่จังหวัดน่านนะครับ
ผู้ราชการจังหวัดน่านประชาชนจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร.
ร่วมกิจกรรมพัฒนาสวนสาธารณะอุ่นไอรักเฉลิมพระเกียรติบรมราชาภิเษกที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชมพันศา สิบสอง สิงหาคม สองพัน
ที่ทรงเจริญพระชมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
นอกจากนี้ยังได้มีการปลูกต้นรวงพึ่งเก็บกวาดขยะทำความสะอาดตัดแต่งต้นไม้บริเวณโดยรอบพื้นที่
ซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมใจกันทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัด
ข้าราชการจิตอาสาประชาชนทุกหมู่เหล่ากว่าสามร้อยคนนะคะร่วมกันทำความสะอาด
บริเวณลานอนุสาวรีย์เท้าสุรนารีสวนเมืองทองสวนสุรนารีและสวนอนุสรณ์สถานวีรกรรม
ตัดแต่งกิ่งไม้และเก็บขยะค่ะ
เนื่องในวันเฉลิมพระชมพันศาและวันแม่แห่งชาติ
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ส่วนที่ปฐุมธานีนะครับ

วันนี้กลุ่มนักขี่จักรยานจิตอาสาปฐุมธานีกว่าสองร้อยคน
ร่วมกับทีมต้นกล้าจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติ
เนื่องในวันเฉลิมพระชมพันศา สิบสอง สิงหาคม
พร้อมปลูกต้นกล้า แปดสิบแปด ต้นที่วัดถั่วทองและวัดสารแดงเหนือ
อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติ
พาคุณผู้ชมไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไม้แบบค่ะ
ร้านนี้นะคะอยู่ที่สี่แยกบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เปิดให้ประชาชนกินฟรีนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู สองพัน ชามและไอศครีม

เนื่องในวันเฉลิมพระชมพันศา สิบสอง สิงหาคม

ร้านนี้กินฟรีตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสองโมงนะคะ
ประชาชนเดินทางกันไปอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ส่วนที่กระบี่นะครับท่านผู้ชมครับ

ตั้งอยู่บนถนนที่สารพบตำบลปากน้ำอำเภอเมืองนะครับ
วันนี้เปิดร้านให้ประชาชนทานข้าวแกงฟรีหนึ่งวันนะครับ
เพื่อทำความดีในวันแม่แห่งชาติ
ที่ร้านมีอาหารมากถึงห้าสิบเมนูนะครับ
มีขนมจีนอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ขนมหวานด้วยนะฮะมีข้าวเหนียวทุเรียนอีกยี่สิบกิโลกรัม
ให้ประชาชนมาทานฟรีทั้งวันเลยวันนี้นะครับ
เจ้าของร้านชื่อนางยุพินรักษาอายุหกสิบห้าปีบอกว่า
ปีนี้เป็นปีที่สิบสองแล้วนะครับที่ทำความดี
ให้ทานข้าวแกงฟรีในวันแม่แห่งชาติ
ก่อนหน้านี้จะไปทำบุญวันแม่ที่วัด
แต่ระยะหลังก็ไปที่วัดไม่ไหวแล้วเพราะว่าอายุมากนะครับ
ก็เลยหันมาทำอาหารเลี้ยงประชาชนแทน
ซึ่งคิดว่านี่เป็นการทำความดีด้วยหัวใจ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ปิดท้ายกันที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
มีหนุ่มวินรถจักรยานยนต์ที่ข้างห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ
ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองศรีราชา
ฉลองพงประยูนอายุสี่สิบหกปีเสื้อวินเบอร์สองอะค่ะ
เขาบอกเลยว่าให้บริการรับส่งผู้โดยสารฟรีหนึ่งวันนะคะ
เขามีกระดาษเขียนข้อความนี้แปะเอาไว้แบบนี้ค่ะ
วันนี้บริการฟรีเบอร์สองนะคะ
ฉลองบอกว่าทำอาชีพนี้มาหลายปีแล้วค่ะ
ทุกครั้งที่ทำงานก็จะนึกถึงพระคุณแม่ที่ให้กำเนิดมา
ก็เลยอยากจะทดแทนพระคุณแม่อยากทำความดีเพื่อแม่
แล้วเขาก็ทำความดีเพื่อแม่มาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ผู้โดยสารที่มาใช้บริการก็บอกว่า
ชื่นชมความดีของหนุ่มวินรถจักรยานยนต์คนนี้
ทำความดีเนื่องในวันแม่แห่งชาติ
ก็ขอให้หนุ่มวินคนนี้ทำความดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยค่ะ
ก็ชื่นชมด้วยนะฮะ นะคะ นี่ผู้โดยสารก็ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ปฏิบัติตามกฎหมายเป๊ะเลย ถูกต้องค่ะตามกฎจราจรนะคะ